ไม่เอาหน่าเลย

แล้ว โอ้ เฮ้ย เอาละตอนนี้เราเห็นว่ามีจานของทุกๆคนเลยนะครับ
ยังมีมีอีกยังมีอีกมีอีกไหม

ของใครเอ่ย ของใครหมดแล้วโอ้ยดูสิ

เสียใจด้วยนะ คุณทำได้แย่ที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้เลยนะ

ยังดีที่ฉันไม่ใช่คนที่แย่ที่สุด
ยังดีที่ฉันไม่ใช่คนที่ได้น้อยนะคะ
ต่อไปเราจะมาดูกันต่อนะ

มี อีก อืม อ้าวดู เอาดูสิ มีอีก มีอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว นั่นไงหลิวหยุนกับเย่อี เชียน อ๋อ อืมโอ้โอ้ดูสิดูสิ อ๋อ หลิวหยุนเฮ่อจินเสียงสินไปชิง จูตัน จานของคุณ
มีแค่นี้นะครับ ต่อไปเรา

กันต่อเลยนะครับ หมด ของ ฉันหมดแล้วมีไหมมีไหม
มี อีกไหม มีไหมอุ๊ยยังไม่หมดอีกยังมียังมียังมียังมี อีก มีมีค่ะ มี มี โอ้ มีสิคะ มีค่ะมี มีมีมี อ๋อ มีไหม ยังมียังมีของจาง เลี่ยงหมด แล้วเออ ใช่ของ จางเลี่ยงหมด แล้ว หมด เลยจางเลี่ยงหมดแล้วแล้ว หมดแล้วครับหมดแล้ว ครับ หมดแล้วครับ ยินดี ว้า
หวังลินด้วยนะครับ คุณเป็นผู้ชนะในรอบนี้โอ้
หวังหลิน คุณจะได้เปรียบที่สุดในการแข่งขันรอบต่อไปนะฮะ ทุกคนอยากรู้ไหมว่าได้เปรียบยังไง เดี๋ยวเราจะเข้าสู่รอบต่อไปกันเลยครับ
ฉันรู้สึกว่ามันบังเอิญมาก ฉันคิดว่าฝีมือของฉันไม่ได้ดีอะไรมากมายเลย
ในการแข่งรอบนี้ เรามีการแข่งที่พิเศษมาก ๆ และพวกคุณ
คงอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงมีผ้าสีดำอยู่บนโต๊ะสินะ
ช่แล้วค่ะ ค่ะ ฉันเห็นผ้าสีดำแล้วรู้สึกถึงความลึกลับเลยล่ะค่ะ
พอเปิดผ้าออกมาอาจจะเป็นเตาที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนก็เป็นไปได้
เอาละฟังคำสั่งจากผม สาม สอง หนึ่งเปิดได้
อ๋อ ว้าวโอ้โห อะไรเนี่ย อะไรกันนะ

ไม่ติดแก๊สแล้วจะใช้อะไรทำอาหาร

ดูนะครับว่าจะใช้อะไร อ๋อ โชคดีไมโครเวฟ อ๋อ
หม้อหุงข้าว อ๋อ ยังดีอยู่

ใช้ได้เพียงไมโครเวฟกาต้มน้ำและหม้อหุงข้าวทำอาหารหนึ่งเมนูเท่านั้น
นี่เป็นเรื่องที่คุณไม่ทำที่บ้านแน่ๆ
ฉันชอบความท้าทายแบบนี้ที่ตัวเองเหมือนจะทำไม่ได้นะคะ
หวังหลิน ตอนนี้จะแจ้งสิทธิประโยชน์ที่คุณได้จากรอบที่แล้ว
สิ่งที่คุณได้เปรียบคือคุณใช้เครื่องไฟฟ้าได้ทั้งสามแบบ

ส่วนสตาร์เชฟที่เหลือพวกเขาสามารถใช้ได้แค่สองอย่างเท่านั้น

และจะได้ใช้แบบไหนบ้าง จะให้คุณเป็นคนเลือกให้พวกเขา
กรรมการคะ ฉันได้ตัดสินใจแล้ว เอากาต้มน้ำออกไปเลย
ฉันใช้คนเดียว ให้พวกเขาใช้ไมโครเวฟกับหม้อหุงข้าวค่ะ
เอาละครับ อาหารที่จะแข่งขันในวันนี้ก็คือ

เนื้อผัดเปรี้ยวหวานเป็นอาหารกวางตุ้ง
วัตถุดิบหลักก็คือเนื้อหมูพริกหยวกและสับปะรด
สีสันจัดจ้าน รสชาติเปรี้ยวหวาน เนื้อหมูกรอบนอกนุ่มใน
เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีไม่มีปัญหาทานได้สบาย

ตอนทอดต้องให้น้ำมันร้อน
ใช้ใช้กาต้มน้ำร้อนต้มน้ำใส่น้ำมันเข้าไปมันก็ร้อนได้
แล้วเอาหมูใส่เข้าไปก็เรียบร้อยจริงไหมเสร็จเลยสุกแน่
พูดได้ดีมาก อย่าทำครัวผมเละก็แล้วกันนะ
ไม่หายนะขนาดนั้นหรอก
พอพูดถึงผัดเปรี้ยวหวานเนี่ยในหัวจะมีแต่ภาพเอลล่าร้องไห้วันนั้นน่ะ
ดังนั้นผัดเปรี้ยวหวานเป็นเหมือนลางบอกลาใช่ไหมคะ
ถ้าอยากให้ใครจากไปก็จะได้เห็นผัดเปรี้ยวหวานจริงหรือเปล่า

ตาร์เชฟทุกท่านในการแข่งขัน
อย่างแรกเลยคุณต้องทำอาหารภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะ
สุดท้ายเราจะเลือกผู้เข้ารอบสี่คนด้วยกัน
และหนึ่งในสี่นั้นจะได้เป็นหัวหน้าทีมในรอบต่อไป
คนที่เหลือต้องเข้าสู่รอบคัดเลือกออก
สตาร์เชฟทุกท่านจับเวลาหนึ่งชั่วโมง
ตอนนี้เริ่มได้

ไปเลย การแข่งขันในรอบนี้สตาร์เชฟทั้ง แปด
ต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าตามที่กำหนด
ทำเมนูเนื้อผัดเปรี้ยวหวาน
สตาร์เชฟสี่ท่านแรกจะเข้ารอบต่อไป
ผู้ที่ทำได้ดีที่สุดจะได้เป็นหัวหน้าทีมภาคสนาม
อีกสี่ท่านที่เหลือจะเข้าสู่รอบคัดคนออก
ฉันกลัวเพราะว่าคุณเร็วแบบนี้นี่แหละ อ๋อ

อย่าทำผมเสียเวลานะเสียเวลาแล้ว มา
เดี๋ยวก็ทำผัดเปรี้ยวหวานเสร็จกันหมด

จะต้องผ่านขั้นตอนการหั่นหมักปรุงรสแล้วก็ปั่น

หลังจากทอดแล้วก็ต้องทำน้ำซอสด้วย

จากนั้นก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน

เหมือนกันเลยอะฉันก็กลัวมันจะระเบิดเหมือนกัน
เพื่อนใช้ไมโครเวฟอุ่นน้ำมันปลอดภัยนะครับ

เปรี้ยวหวานเนี่ยจะใช้หนังไม่ได้

ตอนที่ผมทำผัดเปรี้ยวหวานได้เอาหนังออกหรือเปล่า

เพราะฉันได้ยินเขาบอกว่าไม่ต้องเอาหนังออก
ฉันคิดว่ามันเป็นความผิดพลาดจริง ๆ
โชคดีที่เย่
อีเชียนเตือนให้เราเอาหนังออกก่อน
ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่ได้เอาออกแน่ๆเลยค่ะ
ผมคิดว่าครบ สิบห้า นาทีแล้วนะ ใช่ไหม โอ้โหร้อนมากเลย
เอ้ย ครับ อ๋อร้อนแล้วครับเออจินเสียงผัดเปรี้ยวหวานน้ำมันร้อนแล้วเหรอ

เห็นคุณใส่ลงไปแบบนี้มันต้องเกิดปัญหาใหญ่แน่นอน

แล้วทำไงอะ ครับใช่ ครับ น้ำมันร้อน แล้วคุณก็ไม่มีความร้อนในการทำอาหารด้วย คุณใส่เนื้อลงไปเยอะแบบนี้อีกเดี๋ยวน้ำมันก็ หายร้อนแล้ว อ้าว
แล้วมันจะกลายเป็นหมูอมน้ำมัน เอาซะอย่างนั้น

มันแตกต่างกันมากตรงที่มีแก๊สกับไม่มีแก๊ส
ดูน้ำมันให้ดี เ ริ่มเวฟน้ำมันใหม่อีกรอบ เลย อ๋อได้ครับ

ฝั่งนี้เริ่มผัดแล้วนะครับ

น้ำซอส น้ำซอสที่ใช้ราดผัดเปรี้ยวหวาน

ผมกลัวว่ารสเปรี้ยวของมะเขือเทศจะมากเกินไป
ดังนั้นผมก็เลยเอาความชอบของตัวเองเป็นหลัก
เหล้ารสที่คิดว่าลูกสาวผมจะชอบทานนะครับ

ที่ผมจะใช้ในวันนี้ วันนี้ฉันทำหน้า
ดูสิ หน้าตาเป็นยังไง
น้าตาน่าทานมากใช่ไหมล่ะ สามนาทีสุดท้าย
จัดจานให้สวยงามรสชาติต้องอร่อย

หากมองแล้วมันไม่น่าดูแล้วก็เราจะไม่ทานสักคำเดียว

ของฉันยังไม่สุกเลย สุกแค่เนื้ออย่างเดียว

คิดไม่ถึงเลยว่าใช้หม้อหุงข้าวทำกับข้าว รสชาติจะดีขนาดนี้

สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลา หมดเวลาครับ
ต่อไปกรรมการทั้งสามท่านจะลงไปชิมหมูผัดเปรี้ยวหวานของทุกๆคนนะครับ ค่ะ
ผมสังเกตเห็นว่าการใช้มีดของคุณ ค่อนข้างปราณีตมากเลยนะครับอืม
มัน ชิ้นเล็ก มากค่ะ ฉันกลัวว่าชิ้นใหญ่จะมีผลต่อรสชาตินะคะ อืมอืมเพราะอะไรนะอืม

อืม เออ อืม คุณคิดว่าคุณจะเข้าสู่รอบที่สามอีกไหม? อืม อื้ออย่าง เดียว
ผมว่าผมมีโอกาสได้นั่งชิวๆที่โซฟานะ
ผมว่านี่มันถูกปากแน่
พวกเราสามคนได้ผลสรุปแล้ว
และต่อไปนี้เราจะเชิญสตาร์เชฟสามท่านมายืนด้านหน้า
และคนแรกคนนั้นก็คือ

ผม อีกแล้ว จางเลี่ยง

ลอด งั้นฉันเข้ากลุ่มนี้ด้วยค่ะ

อัดเทปมาถึงตอนนี้มีความสุข จังเ ลย แน่ใจเหรือว่าไม่ได้พูดผิดนะ
ไม่ผิดครับ นี่เป็นการตัดสินใจของพวกเราสามคน
ผมจะประกาศผลแล้วนะ
จางเลี่ยง สินไปชิง

หลิวหยุนขอโทษด้วย ผมจำเป็นต้องบอกว่าคุณเป็นสี่คนสุดท้าย

ไม่เกี่ยวกับเธอเลย
นี่ใช้วิธีนี้มาประกาศว่าฉันไม่เหมือนกับพวกเขาเนี่ย
มันโหดร้ายเกินไปแล้วนะคะ
ฉันดีใจจนตัวลอย อารมณ์ตอนนั้นมันเหมือนนั่งรถลงเขาเลยล่ะค่ะ
ดีใจตอนอยู่บนยอดเขาแล้วจู่ๆก็ทู
ตกลงข้างล่างอย่างเร็วเลย

เนื้อทุกชิ้นจะต้องติดมันนิดหน่อยนะครับ
จางเลี่ยง หมูผัดเปรี้ยวหวานของคุณเนี่ย ผมชอบสีสันของมันมากเลย
ควบคุมได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ การจัดจานก็เหมาะสม
สินไปชิง น้ำซอสเปรี้ยวหวานที่ปรุงออกมานั้นน่ะ
มันมีความเหมือนผัดเปรี้ยวหวานมากเลย จุดเด่นนี้มันเด่นมากเลยจริงๆ
จางเลี่ยงสีไปชิง ผมจะไม่ได้บอกพวกคุณว่า
เนื้อหมูผัดเปรี้ยวหวานของพวกคุณไม่ได้อร่อยที่สุดในการแข่งขันนะครับ

ส่วนหลิวหยุน เชิญกลับไปที่เคาน์เตอร์
แต่ดู รวมๆแล้วมีเสบ๊ายบาย

ไม่ไม่ ตาเชฟทั้งห้า มามามาด้วยกัน
ต่อไป ผมจะเชิญอีกสามท่านมาด้านหน้าครับ
เอาละคนแรกก็คือ

คนที่สอง จูตัน
คนที่สาม เฮ่อจินเสียง ฮะ

ไม่ดีเลย นั่นสิ

ในกลุ่มพวกคุณสามคน

ที่จะต้องแข่งรอบต่อไป

จูตัน คุณก็ต้องเข้ารอบคัดคนผมบอก

โอ้ยเรื่องมันเศร้าอ่ะ โอ้ย โอ๊ยทำไมอะ
เชียนยินดีด้วยภารกิจตัวแทนสำเร็จ
เชิญมารับผ้ากันเปื้อนสีขาวด้วยครับ

รู้สึกเหมือนความมั่นใจมันปะทุขึ้นมาแล้ว
คิดว่าที่ทำอาหารมาหลายปีเนี่ย มันไม่เสียเปล่าเลยค่ะ
เย่เชียน ผมคิดว่าคุณใช้เทคนิคในการหั่นหมูได้ดีเยี่ยมที่สุด
เพราะว่าความหนากำลังดี ชิ้นไม่ใหญ่มาก
มันจึงให้ความรู้สึกถึงการกรอบนอกนุ่มในนะครับ
กรรมการทั้งสามท่านมีความเห็นตรงกันว่า

มันน่าประทับใจมาก วันนี้คุณทำผัดเปรี้ยวหวานได้อร่อย ที่สุดดังนั้นคราวหน้าคุณจะกลายเป็น จริงเห รอคะ

จูตัน เฮ่อจุนเสียง พวกคุณสองคนต้องเข้าสู่รอบคัดคนออกนะครับ เชิญกลับไปที่เคาน์เตอร์ครับ ค่ะ ฉันจะแก้แค้นให้นะ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ครับ เหลือแค่หวังหลินกับไปไข่นานแล้ว
เราขอเชิญคุณ นำหมูผัดเปรี้ยวหวานออกมาข้างหน้าด้วยครับ อืม

ถึงคิวเราขึ้นไปแล้วเนอะ ปะ
ไม่ว่ายามเจ็บป่วยหรือยากจนจะไม่ทิ้งกัน